มาเมาส์มอยเติมพลังบวกกับสาวอารมณ์ดีกันมากดีกว่านะคะ

กับอีกหนึ่งสาวสาวแจ๊กกะรีนของเราคุณผู้ชมค่ะ
อกันเฮฮาเอิ๊กอาร์กไปอัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน
พี่ดาด้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
รุ่นราวคราวเดียวกับพี่มดดำเลยนะ
คนอื่นเนี่ยเขาล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว
ยังเหลือแค่พี่ด้ากับพี่มดดำนี่แหละ
หลุดลอดเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของสามีเกาหลีคุณ

เขารักกันมากแล้วก็แบบโอ้โหงานดีสุดค่ะ
และถ้าว่างก็จะมาให้กำลังใจตลอดเลยทำงงทำงานอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าถามว่าหล่อขนาดนี้มีสาวมาวอลแวร์บ้างหรือเปล่า
พี่ด้าบอกเลยว่าไม่ค่ะ
เพราะทุกคนรู้ว่าพี่ด้าคือแม่ของกระเทย

กริ้งกร้างมาอย่างไวแน่นอนค่ะ
แล้วก็คำถามยอดฮิตทำไมพี่ด้าถึงได้สวยเด้งตะลึงตึงตังขนาดนี้
จะเป็นเพราะแอบไปเสริมอึมมัดใจสามีเกาหลีหรือเปล่านะคะ
เราไปฟังคำตอบทั้งหมดจากพี่ด้ากันค่ะ

ไหมเออ ไปไหนอย่างนี้แบบกระทงกระเทยไม่จิกเหรอคะอยากรู้ บ้าง
บ้างแต่ว่าหลังพอรู้ว่าเออเป็นสามีดาด้ากระเทยไม่ค่อยกล้า

ผัวแม่ไม่ยุ่งอะไรแบบนี้เออ
จริงไหมคะที่บอกว่าพี่ด้าเนี่ยค่ะไปเสริมหน้าอกมาค่ะ
ตอนนี้เหรอ ไม่ได้ทำอะไรอ้วนขึ้น

อ้วนขึ้นค่ะอ้วนขึ้นขึ้นหลายโลมากด้วยอะช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย

ถ้าได้มาแบบนี้ดิฉันก็อยากจะอ้วนขึ้น
มันเนื้อนมไข่มันบุบปับบุบปับจังเลยนะคุณแม่ค่ะ
เล่าให้เราฟังว่าสงสัยสามีเกาหลีเขาจะชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
พี่ด้าเนี่ยนะสี่สิบสองสามีเนี่ยสามสิบเจ็ด
ล่าสุดเปิดดูรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวี
เห็นใครรู้ไหมใครจ๊ะแม่อ้วนมณีนุษย์

ไม่ขาดปากเลยว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้
นะคุณผู้ชมค่ะพี่ด้าบอกเลยว่ามีโอกาสจะพาไปเจอกันกับแม่อ้วนมณีนุชนะคะ
พี่ด้าเขาเล่าขำไงเป็นโจ๊กไปเลยเออนะคะ
แหมจะบอกว่าครูอ้วนเนี่ยเขาก็มีเสน่ห์สมอายุเขา
ใช่ที่สำคัญเขาก็ยังโสดอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ

คนเดี๋ยวนี้นะยิ่งอายุเยอะยิ่งแซ่บนี่ถมเถไป